หญิงวัยห้าสิบหกปีคุณผู้ชมครับหญิงวัยห้าสิบหกปีนั้นนะครับ
ก็มีการพลัดตกลงมาจากตึกนะครับหลังจากที่ไปเคาะประตู
บอกว่าสามีไม่ได้ยินนะครับแล้วก็มีการใช้ผ้าปูที่นอน
มีการโรยตัวลงมาสุดท้ายพรากขาดทำให้ตกลงมาเสียชีวิตครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ
ลาดหลุมแก้วสองตำบลครูบังหลวงนะครับ
สุทธิสารวัตรสอบสวนตำรวจภูทรครูบังหลวง
นำกำลังเข้าไปตรวจสอบหน่วยกู้ภัยนะครับ
พร้อมกับหน่วยกู้ภัยที่เกิดเหตุเป็นอาคารสูงห้าชั้นพบนางเกษรกั้วเฟียงนะครับกั้วเฟียงนะครับอายุห้าสิบหกปี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณทางขึ้นของอาคาร
ส่วนที่บริเวณชั้นห้าเจ้าหน้าที่ไปพบเป็นห้องว่างเป็นร่องรอยของการนำบานเกร็ดออก
มีกองผ้าห่มแล้วก็มีเศษผ้าปูที่นอนผูกเอาไว้กับขอบหน้าต่างครับ
และพบเป็นเศษผ้าอีกหนึ่งชิ้นติดอยู่ที่สายไฟที่บริเวณชั้นสองของอาคาร
นายปรีชาวันนี้สามีของผู้ตายก็เล่าว่าได้อาศัยอยู่กับภรรยาที่ชั้นสอง
แต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับภรรยาก็บอกว่าจะไปหาลูกสาวที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
จากนั้นเช้ามืดของวันนี้ตำรวจเองก็ไปเคาะห้องจึงทราบว่าภรรยานั้นเสียชีวิตแล้ว
ทางด้านของพันธบตรีบุญสินกล่าวว่าจากการสอบสวนผู้ที่อยู่ใกล้เคียง
ว่าผู้ตายอาจจะกลับมาจากบ้านลูกสาวแล้วก็มาเคาะห้อง
แต่ว่าสามีอาจจะหลับลึกไม่ได้ยินนะครับ
จึงขึ้นไปที่ชั้นห้าเพื่อไปผูกผ้าปูที่นอนและโรยตัวลงมาที่บริเวณชั้น๒
เพื่อเข้าห้องของตนเองแต่เนื่องจากผ้าขาดทำให้ตกลงมาเสียชีวิตครับ